ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค ร้านนี้มีผู้โชคดีรวยทองล้าน ไหนไหนไหนพิกัดนี้เหรอ ไปดูกันเลย และนี่คือผู้โชคดีชาวโค
ที่ได้เป็นเศรษฐีทองล้าน และผู้โชคดีของ
เราเขาส่งที่ร้านค้าร้านนี้ จนได้พลิกชีวิตได้ทองล้าน ทางคาราบาวเขาก็เลยใจดี
ส่งมอบเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

และสร้างรายได้ให้กับทางร้านอีกด้วย

ร้านไหนก็พลิกชีวิตได้ เพียงแค่เขียนบีบ
และส่ง อยากโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง อยากได้ไหมอยากได้ไหม

เราอยากอยากรู้ไหมว่าอยากได้อยากได้เนี่ย

รู้กติกาเปล่า
ไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังอยากได้มอไซค์เนี่ย อะไร คุณชนะ ไม่ต้องไปบอกไปบอกเขาหรอก
เขาเป็นสาวบาวแดงเขารู้กติกาดีอยู่แล้ว รู้เหรอสรุปว่ารู้เหรออ้าวถ้าถ้าถ้าถ้า
ยังไม่มีมอไซค์ อะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เรารอคุณชนะสักครู่เดียว

จีบสาวให้เสร็จแล้วเราค่อยมอบโชคกันดีกว่า อะงั้นเราก็รอเลยค่ะ อะงั้นรอแป๊บนะเดี๋ยวขอเล่นมุกกับเขาแป๊บ อะไร ทุกคนรอคุณอยู่คนเดียว อะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ก็เตรียมมาแล้วไม่เล่นยังไงเล่า ใช่ไหม ใช่ไหมเราตั้งเตรียมมาแล้วบ้าไง มีมอไซค์ไหมจ๊ะ งั้นให้มาเอากับ อะให้เวลา ยังไม่มีค่ะ
ไปแล้วสิเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นแล้วนะเดี๋ยวจะเล่นแล้วนะ มีลูกหรือยัง ให้มาเอา ยังค่ะ

จะได้มีคู่มีอะไร มาเอาซองขาวที่นี่ ได้เวลาไป สบายใจแล้วสบายใจแล้วได้เล่น ถ้าไปทำงานอะ
ไปหา เอช อาร์ ทำไมครับ โอ้ยทรงเป็นคงเป็นซองผ้าป่า เอาซองขาวอยู่บนนั้น ซองกฐิน จะไม่ห่วงคนอื่นเขาทำไมเนี่ยกว่าคุณจะมาเนี่ยเขารอกันทั่วบ้านทั่วเมืองคุณดูสิ ห่วงคุณผู้ชมเถอะ
เขารออยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นผมเป็นห่วงคุณ
ผู้ชมอยู่แล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็อยู่ในหัวจิตหัวใจของผมเพราะฉะนั้น
มาเจอกับพวกเราแบบนี้รางวัลเนี่ย

ปีนี้โอ้โหบอกว่าไม่พอร้อยเดียว

ก็ต้องบอกอยากให้ส่งกันเข้ามาเยอะ

เหนือใต้ออกตกภาคกลาง
ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีนะ

เพราะว่าคารวาลคาราบาลเขาจะบุกไปแจกถึงบ้านคุณ
อยากรู้ใช่ไหมว่าวันนี้ผู้โชคดีจะอยู่จังหวัดไหน
งั้นเราไปลุ้นกันเลย
โอ้โหมีเป็นล้านฝาใครจะเป็นผู้โชคดี

ได้อีกนิดเดียวยังไม่ได้ ได้แล้ว
และผู้โชคดีได้แก่

ยินดีด้วยนะคะ โชคดีสุดๆไปเลยนะคะเพียง

เราก็ได้ลุ้นทั้งมอไซค์แล้วก็ทองล้านด้วย
โอกาสดีๆแบบนี้ต้องรีบคว้าไว้นะคะ

จะบอกเลยว่าคาราบาลแดงเขาน่ารักที่สุดเลย
เพราะบอกเลยว่าเขาจับจริงแจกจริง
คุณยิ่งส่งมากคุณก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ

ย้ำกันอีกสักทีแค่เขียนบีบส่ง
เขียนบีมส่งย้ำกันแบบนี้ทุกวัน
ฝามาร่วมสนุกตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย
สำหรับฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองส่วน
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับครับ

ติดตามตลอดข่าวของเราเนี่ยก็ยาวกันไปความสนุกสนานมี

สายเปย์เท่ที่สุดในปัตตะพี
รูปก็งามนามก็เท่ชื่อว่าอามชนะเดชพิรัตนมงคล
รอเสิร์ฟข่าวอยู่เสียเวลานะว่าไหม
เฮ้ยใครเป็นคนเขียน คุณไปพิมพ์เองเมื่อกี้ตอน ไม่รู้เหมือน กัน อวยอวยตัวเองป่ะคะ ผมก็พยายามอ่านตามเขาคิวการ์ดยาวมากเลย เอางั้นอย่ารอช้าไปดูกติกาแล้วค่อยไปดูตลอดข่าวนะคะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝา
ผมก็พยายามอ่านตามเขาอุปกรณ์การ์ดยาวมากเลย

ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ลุ้นแบบนี้ทุกวันกับพวกเรา
และผมชนะเดชพิรัตนามงคล

จำไม่ได้